มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คือก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นไวรัล
แล้วก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับครูและนักเรียนนะคะ
มันจะมีภาพเป็นคลิปที่ครูคนนึงเนี่ยนะคะทำร้ายเด็กนักเรียนด้วยการตบ
คือถ้าดูจากในคลิปเนี่ยก็ต้องบอกว่าแรงถึงขั้นที่แมสเนี่ยกระเด็นเลยทีเดียวนะคะ
เหตุผลก็คือว่าเด็กนักเรียนไม่ยอมเรียกครูว่าแม่ค่ะ
สุดท้ายแล้วมีคนเข้ามาห้ามเข้ามาแยกนะคะ
ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยตรงนี้คือเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองเขาเอามาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าหลานเขาโดนครูกระทำแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าครูต้องการให้เรียกครูว่าแม่
แต่หลานเนี่ยตอบกลับไปแบบภาษาเด็กอะค่ะบอกผมมีแม่คนเดียว
ก็เลยถูกครูกระทำอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
แล้วเด็กเนี่ยถ้าเราดูเด็กก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วหลายครั้ง ครับ
แต่ครูก็ยังต่อว่าแล้วก็ตบหน้าซ้ำเป็นครั้งที่สอง
จนคุณครูอีกคนนึงเนี่ยต้องมามาแยกออกไปนะครูบอกผู้ปกครองบอกว่า
นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนดังแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
ปรากฏว่าพอโพสต์คลิปนี้ลงไปแล้วพอคนทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดทีเดียวไปจนถึงต้นสังกัดนะคะ
บอกว่าให้ลงโทษคุณครูรายนี้เพราะว่าเป็นการกระทำที่รุนแรง
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่บางคนก็บอกว่าไร้สาระมาก
จะให้เด็กเรียกว่าแม่พอเด็กไม่เรียกก็กระทำกับเด็กแบบนี้นะคะ
คนหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะคะก็คือ
คุณวิโรธลักษณะอดิศรสสก้าวไกล นะคะ ครับ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร
ครูใช้ความรุนแรงทำกับเด็กแบบนี้ไม่ได้
แล้วถ้าดูในคลิปเนี่ยแม้ว่าเด็กจะพนมมือแล้วครูก็ยังไปตบหน้าซ้ำอีก
ถือว่าครูมีเจตนาร้ายเด็กไม่สามารถอ้างเหตุว่าบันดาลโทสะได้นะคะ
มีเจตนาจะทำร้ายเด็กถ้าทำแบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลในคลิปเป็นครูจริงก็ไม่สมควรเป็นครูอีกต่อไป
แล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาด้วย
นี่คุณวิโรธก็พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้อย่างดุเดือดเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวของเราวันนี้ไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยมค่ะ
ซึ่งก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนเดือนมีนาคม
แต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีก
เพราะฉะนั้นเรื่องเนี่ยมันก็เลยถูกแชร์ลงในโลกออนไลน์
ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยพาเด็กนักเรียนมาพบกับตนเองและแจ้งว่าลูกชายเขาถูกครูตบหน้า
รวมถึงใช้คำพูดที่ทำให้ไม่สบายใจด้วย
เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็มีการรวบรวมข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย
ส่งให้งานวินัยของมหาวิทยาลัยดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป
แต่สาเหตุเกิดจากอะไรทางผอบอกยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของการใช้คำพูด
นะคะ โรงเรียนก็ต้องเบื้องต้นคือต้องกราบขอโทษผู้ปกครองก่อน ครับ

ประโยคเรียกว่าแม่อะไรเนี่ยคือยังไม่ได้ออกมาเป็นทางการใช่ไหม

ตอนนี้เขาบอกว่าก็เดี๋ยวเบื้องต้นครูที่อยู่ในคลิป
ก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน

ครับเพราะว่าเด็กอยู่กับเพื่อนเพื่อนให้กำลังใจทั้งระดับเลยครับเขาบอกว่าผมสบายดีครับแล้วก็มีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจครับ เรื่องนี้ต้องรอผลการ สอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งจากทาง โรงเรียนค่ะ อืมครับ